พร้อมด้วยฝ่ายปกครองเข้าตรวจค้น
บ้านเลขที่๑๑๔หมู่สองที่ตำบลบางพลับ
ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุม

ก็พบห่อผ้าพันเทปสีดำวางอยู่บนช่องลม
ข้างฝาห้องน้ำคือซ่อนไว้แหละ
เปิดดูพบว่าเป็นยาบ้าแปดเม็ดนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจปัสสาวะของคนทั้งสี่
เรื่องต้นพบว่าเป็นสีม่วงสองคน
ก็คือนายวรุษน้อยหนองวุ้งกับนายเอกราชรักธรรม
จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพโพทอง
สอบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ว่าเสพหรือค้าด้วยนะครับ ค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่สงขลาหาดใหญ่
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนาทีชุดปราบปรามยาเสพติด

ร่วมกับชุดปราบปรามยาเสพติดกองสืบภาคเก้า
เข้าจับกลุ่มนายอภิโชคเมืองมาหรือว่าแน็กอายุ ยี่สิบหก ปีคารถเก๋งครับ
ที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ตรวจค้นภายในรถพบปืน เก้า มม และกระสุนอีก หก นัด
จากนั้นจึงนำตัวไปตรวจค้นที่ห้องพัก
พบยาเสพติดมีทั้งไอซ์มีทั้งกัญชามีทั้งยาเคนะครับ
ซึ่งของกลางที่พบมีปริมาณไม่มาก
เพราะเป็นการแบ่งไว้เสพเองและขายต่อบางส่วนเท่านั้น
แล้วก็ยังพบยาอีหลากหลายสีสันจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด
ที่ใส่ในกรอบไม้หุ้มด้วยพลาสติก
ก็คือซ่อนอยู่เก็บไว้อย่างดีครับ
ดูเหมือนของสะสมหรือว่าดูแค่เป็นขนมขบเคี้ยวเท่านั้นเองนะฮะ
แต่ที่จริงแล้วเป็นยาอีแบบใหม่ที่หายาก
เขาบอกเป็นแบบแฟนซีมีหลายสี
ส้มสีฟ้าสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็หลายรูปทรงนะครับ
ซึ่งตำรวจเองก็บอกว่าเพิ่งจะพบยาอีแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
จากการสอบถามนายพิโชค บอกว่ายาอีแบบนี้หายาก
ซึ่งขึ้นไปเอามาจากกรุงเทพ
นานครั้งถึงจะเจอเม็ดสองเม็ด
ก็เลยเอามาทำไมรู้ไหมคุณเอามาสะสมไว้
เออเอามาใส่กรอบเก็บสะสม
เหมือนเป็นของโชว์นะนะครับเพราะมันหายากไม่ได้เสพ
เสียดายเบื้องต้นตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
เอามาโชว์ใช่ไหมได้เดี๋ยวตำรวจเอาไปเป็นตัวอย่างเลย

ขยายผลว่าเอามาจากไหนกันไอ้สีสันแบบนี้นะฮะ

บางเม็ดบางรูปบางสีเนี่ยนะคะ
ครับยิ่งเก็บสะสมไว้
ยิ่งเป็นหลักฐานสำคัญให้ตำรวจได้จับเลยนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจได้ควบคุมตัวดำเนินคดีในหกข้อหา
ที่เกี่ยวกับยาเสพติดและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
และตำรวจทราบเครือข่ายที่

ไปรับของมาจากกรุงเทพทั้งหมดแล้ว

ทั้งคนไทยและก็ชาวมาเลเซียด้วยนะครับ